เหลือบดูนาฬิกาสามทุ่มสี่สิบห้าเวลาดีค่ะ

ช่วยพิสูจน์มาช่วยดูกันหน่อยกับภาพถ่ายติดวิญญาณ

มีกู้ภัยคนหนึ่งเขาเป็นกู้ภัยมานานสิบสี่ปีแล้ว
อาสาสมัครกู้ภัยเพิ่งไปทำภารกิจช่วยเหลือบริจาคของให้กับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเลย

เขาบอกว่าอ้าวมีผู้หญิงนั่งมาในรถด้วยเหรอ

กู้ภัยบอกเปล่ามากันชายล้วนสามคน เอาแล้วผู้หญิงคนนั้นใครอะ นี่เหรอ
ตรงช่วง เนี่ยที่เราวงไว้ให้อะเออคุณคุณเห็นไหมคะ
ก็เห็นเหมือนกับหน้าขาวหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าใบหน้าลอยอยู่ข้างหลัง
ฉันดูมาตั้งแต่เย็นแล้วดิฉันยังหาไม่เจอ ถ้าดูแบบไกลไกลมันก็อาจจะ
อาจจะพอเหมือนเหมือนหน้าคนหรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูรถตอนกลางวัน
เดี๋ยวให้ดูรถรางวัลเทียบแต่นี่คือรถของอาสาสมัครกู้ภัยสว่างมงคลธรรมสถานหล่มศักดิ์นะคะ
เขาอยู่ที่เพชรชบูรณ์ชื่อนายจักรพงศ์พรมนนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนโพสต์ภาพนี้เองแล้วก็เล่าบอกว่า
เขาเนี่ยนำสิ่งของจากผู้ใจบุญที่ร่วมบริจาคไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่อำเภอน้ำสูบจังหวัดเลยที่ประสบภัยน้ำท่วม
วันที่สามสิงหาคมมอบข้าวของเสร็จก็เดินทางกลับ
เขาบอกขากลับเนี่ยมีอุปสรรคในการเดินทางต้องใช้เวลามากกว่าเท่าตัว
เจอทั้งสายไฟขาดพาดถนนเจองูเหลือมตัวใหญ่อีกสองครั้ง
เขาร่วมบริจาคสิ่งของมาว่าเออไปทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ครับรถกระบะคันนี้คือรถกระบะโตโยต้าแคปสีบรอนทองของเขาเอง
เจอสายไฟขาด สายไฟขาดเนี่ยอุปสรรคระหว่างทางที่เขาเจอ อ่า
สายไฟขาดไม่เจอเจองู งูเหลือม เจองูเหลือมอีก อ่า
เลื้อยผ่าน อ่าก็ให้งูเลื้อยไปเถอะอืมบอกเจองูสองครั้งครับ
แต่ไปด้วยกันเนี่ยชายล้วนสามคน แล้วผู้หญิงที่เห็นหลังรถเนี่ย ครับ
เป็นใครอะตอนที่ไปจอดรถถ่ายรูปเออในปั๊มอะ
แล้วผู้หญิงที่อยู่ในรถนั่นน่ะเป็นใครอะ มีคนทักว่าพี่มากันกี่คน
เออบอกพี่ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ เห็นผู้หญิงนั่งอยู่หลังรถ
บอกไม่มีผมมากันสามคนชายล้วน นี่เขาควักมือถือมาถ่ายแฟะแชะเข้าไปอย่างนี้
แล้วก็เป็นภาพนี้ออกมา นายจักรพงศ์บอกว่า คนเห็นเลยทักตรงนี้
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณหญิงสาวที่ถูกรถทับเสียชีวิตเมื่อหลายวันก่อน
ตามมาขอบคุณผมถึงในรถ อ๋อเขาเคยไปช่วยมาไง
เขาเคยไปช่วยมาฟังเสียงเขาค่ะ
เขามาขอบคุณหรืออะไรสักอย่างพี่เพราะว่าเราก็ตั้งใจไปช่วยเขา ผมก็ไม่ไม่กลัวพี่ รู้สึกกลัวไหมครับ
เพราะว่าเราทำงานอยู่อย่างนี้ครับ เหมือนเขามาขอบคุณหรืออะไรมาทำให้เราหรือเปล่า เหมือนเขา เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมลองดูภาพ

อาจจะเป็นไฟสะท้อนตอนถ่ายภาพ

แต่ว่าส่วนตัวของหนุ่มกู้ภัยคนนี้แม้เขาจะเป็นคนติดสติ๊กเกอร์นี้ด้วยมือของเขาเองนะ
เขาก็บอกว่าส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นวิญญาณ
ต้องดูภาพกว้างภาพของตอนที่เขาถ่ายภาพจริงที่อยู่ที่ปั๊ม
ภาพขวามือเนี่ยเราเป็นภาพตอนกลางวันที่มีสติ๊กเกอร์กู้ภัยนะครับ
อ่าภาพอีกจอหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวดูภาพที่เป็นภาพกว้างที่เห็นรถกระบะเต็มคันเนี่ย
หยุดไว้ตรงนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องการสะท้อนของแสง
เห็นไหมที่ที่เห็นเหมือนสีขาวใช่ไหมคะครับ
อันนั้นน่ะคือสติ๊กเกอร์เนาะ เออ อืม
แต่ส่วนตัวแล้วหนุ่มกู้ภัยรายนี้เขาบอกว่าผมเชื่อวิญญาณแง่เลย
ตั้งแต่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมาสิบสี่ปีเนี่ยผมเคยเจอเรื่องลี้ลับแบบนี้มาแล้วเนี่ยสองครั้งสองคราวด้วยกัน